เอางี้ถ้ามีปัญหาขนาดนี้จะพาไปแก้ปัญหาด้วยการกิน

ถูกต้องกินแล้วก็มีความสุขอิ่มอร่อย

แต่จะบอกคุณผู้ชมว่ามันไม่ธรรมดาหรอกค่ะ
เพราะว่าเขาเสิร์ฟมาในชามกะลาเก๋เลยล่ะค่ะ

แน่นอนพูดชื่อถูกเป๊ะเลยคุณชนะ
ข้าวต้มกะหลาร้านนี้นะคะอยู่ที่ตลาดท้ายเหมืองอำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงา

เขาว่ากันว่าใครได้มาร้านนี้นะโอ้โหติดอกติดใจกันไปทุกราย
แต่สิ่งหนึ่งที่ลูกค้าเนี่ยชอบนั่นก็คือวิธีการเสิร์ฟของเขาค่ะ
เสิร์ฟมาในรูปแบบชามกะลาแบบนี้นี่นี่โอ้โห

เราก็ไม่รอช้าไปคุยกับเจ้าของร้านถึงไอเดียเก๋แบบนี้ค่ะ
นั่นก็คือคุณพิชยาจวนเจนกิจหรือคุณก๊อฟ

จนวันหนึ่งคิดว่าอยากจะกลับมาดูแลคุณพ่อคุณแม่ที่อายุมากขึ้นเรื่อย
ก็เลยตัดสินใจครั้งใหญ่ลาออกจากงานในเมืองกรุง
ทิ้งชีวิตที่วุ่นวายในเมืองหลวง
กลับมาอยู่บ้านกับครอบครัวในตลาดท้ายเหมือง
แล้วก็เปิดร้านขายข้าวต้มขายอาหารเช้าขึ้นมาแบบนี้
แล้วก็เป็นที่ติดอกติดใจของลูกค้า
ไปฟังเสียงพ่อหนุ่มคนนี้กันหน่อยค่ะ
ตอนนี้นะครับคือคนในยุคสมัยหลังๆเนี่ย
เขาจะหันกลับไปสู่ธรรมชาติมากขึ้นนะครับ
ผมก็เลยอยากจะหาอะไรที่มันดูแล้วมันแปลกใหม่
และทำให้คนเรามี จุดสนใจในการดึงดูดลูกค้า
นั่นก็คือ หาจุดสนใจเพื่อที่จะทำให้ลูกค้าลองเข้ามาในร้านเรา
นั่นก็คือผมก็เลยตัดสินใจลองเลือกเป็น พวกถ้วยกะลาอะไรอย่างเงี้ยครับ
นี่น้องใบตองเห็นหน้าเจ้าของร้านอย่างนี้แล้ว

เขามีเอกลักษณ์เป็นเฉพาะตัวของเขาเห็นไหม
เขาก็มีสไตล์มีรอยสักแล้วทำไมก็ทำมาค้าขายได้เป็นเจ้าของกิจการได้
ใครที่อยากจะไปกินก๋วยเตี๋ยว

ไปกินข้าวต้มในชามกะลา บอกเลยว่าไปให้ถูกร้านอย่าไปผิดร้านนะจ๊ะ
ร้านข้าวต้มกะลาอยู่ตลาดท้ายเหมืองตำบลท้ายเหมืองอยู่ที่จังหวัดพังงา อร่อยอร่อยแน่นอนนะจ๊ะ โอเค
ข้าวต้มกะลานะไปลองทานกันดูคุณผู้ชมครับ
มาแบบแปลกอันนี้เอาเรื่องจริงนะปกติเคยเห็นแต่ก๋วยเตี๋ยวที่คุณนิวนาวบอกว่าก๋วยเตี๋ยวกะลา